ช่วงนี้นะครับเราจะไปดูความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพสาวเล็บแดงนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ติดตามกันมานะครับว่าใครคือผู้ต้องหาแล้วก็จับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ นะครับผู้ต้องหาก็รับสารภาพหมดแล้วนะครับว่าไปทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
วันนี้ดูกันอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับจะได้สรุปคดีกันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
กรณีที่มีชาวบ้านไปเจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ ถูกหั่นแล้วก็แยกเอาไว้ใส่ถุงสองถุงนะครับ
ในคลองโคกมะยมในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคานหามอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีธุยาที่ชาวบ้านไปเจอเนี่ยคือช่วงบ่ายยี่สิบหกเมษายน
หลังจากนั้นชุดสืบสวนของสพออุทัยจังหวัดพระนครศรียุธยาก็สืบหาข้อมูล
รู้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นคือใครที่ไหนอย่างไรแล้วก็ไปจับมาได้แล้วนะครับ
ส่วนผู้ตายนั้นคือนางจำปีหอมหวนอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสะแก้วนะฮะ
เจ้าของชิ้นส่วนศพที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่คลองโคกมะยม
สามพฤษภาคมชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้นะครับ
คือนายวิรพลพรมศรีอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทกับผู้ตายนะฮะ
นางจำปีหอมหวนก็ไปจับตามหมายจับของศาลที่ออกหมายจับเอาไว้
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
หลบหนีไปอยู่นู่นครับอุดรธานีนะฮะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ต้องหานะครับ
ของกลางที่ยึดได้ก็มีมีดพับหนึ่งเล่มโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ทำครัวอีกหนึ่งเล่มมีสร้อยคอลักษณะคล้ายทองคำจำนวนหนึ่งเส้น
มีแหวนลักษณะคล้ายทองคำอีกหนึ่งวงด้วยนะครับ แล้วพาไปทำแผนเมื่อวันที่สี่
พฤษภาคมก่อนนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดพระนครศรียุธยาเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
นี่เป็นภาพวันทำแผนนะครับ ซึ่งนายวิรพลนั้นพนักงานสอบสวนสภ.อุทัย บอกว่า
รายละเอียดแห่งคดีแห่งพฤติกรรมเนี่ยนายวิรพลผู้ต้องหามีอาชีพเป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้าง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวิรพลสารภาพบอกว่ารู้จักแล้วก็ชอบพอคบหากับนางจำปีผู้ตายมาได้ระยะหนึ่ง
ที่ผ่านมานางจำปีจะเป็นฝ่ายเดินทางมาหานายวิรพลที่อายุทยาก็มาเป็นครั้งคราวแล้วก็จะมาพักอยู่ด้วยกันที่หอพักใกล้เคียงกับจุดที่พบศพ
ส่วนสาเหตุที่เกิดการฆ่าหันศพกันขึ้น นายวิรพลบอกว่าคบหากันมาพักหนึ่งให้เงินให้ทองด้วยนะ
แล้วเมื่อค่ำสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานางจำปีก็เดินทางมาหาอีกแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเพราะจับได้ว่านางจำปีนั้น มีครอบครัว
ไม่ได้โสดนะฮะเหมือนกับจับได้ว่าหลอกเอาเงินนะครับ ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นายวิรพลอ้างว่าขาดสติครับเดินไปหยิบมีดมาแทงนางจำปีจนเสียชีวิต
โดยบอกว่าหลังจากรู้ว่านางจำปีเสียชีวิตแล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ก็นอนอยู่กับศพของนางจำปีอยู่คืนนึงนะ อืมก็แทงตั้งแต่สองทุ่ม
จนเขาไปเสียชีวิตสี่ทุ่มมากระหน่ำแทงอยู่แบบนั้น
คือค่อยแทงทีละแผลทีละแผลจนเขาขาดใจตายอะใช่นะ
นอนกอดศพอยู่คืนหนึ่งแทงค่ำสิบเก้านะครับจนถึงค่ำยี่สิบเมษายน
ชำแหละศพเป็นชิ้นชิ้น เอาไปทิ้งชักโครกในห้องน้ำ
ส่วนกระโหลกศีรษะกับชิ้นส่วนอื่นของร่างกายที่ทิ้งชักโครกไม่ไหวนะฮะ
ก็หั่นเป็นท่อนแบ่งใส่ถุงผ้าสองถุง
แล้วตีสี่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเอาถุงผ้าสองถุงที่ใส่ชิ้นส่วนของนางจำปี
เดินลงมาจากหอพักเดินอ้อมไปที่ด้านหลังของหอพัก
เดินเข้าไปในซอยข้างตึกมุ่งหน้าออกถนนแล้วก็ไปถึงสะพานโคกมะยม
โยนถุงสองถุงทิ้งลงคลอง
หลังจากนั้นก็กลับไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนที่ยี่สิบห้าเมษายนจะเดินทางจากอายุทยาเข้ากรุงเทพไปหาเพื่อน
แล้วก็เดินทางกลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานี
ก่อนที่สามพฤษภาคมจะถูกจับได้
วันที่คนไปพบศพคือยี่สิบหก เมษายนนะครับ
สาเหตุของการลงมือฆ่านะครับนายวิรพลอ้างว่าแค้นฮะ

จำปีเคยบอกว่าเดี๋ยวจะมาอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาสุดท้ายก็ไม่ยอมมา
ระหว่างคบหากันนางจำปีขอเงินใช้ก็ให้นะครับ
ให้หลายครั้งรวมรวมแล้วกว่าสองแสนบาท สาเหตุที่ขาดสติถึงฆ่าในคืนวันนั้นสิบเก้า
เมษายนเพราะจับได้ว่านางจำปีมีครอบครัวอยู่แล้ว นี่นะฮะ
ก็จากคำสารภาพเนี่ยนายวิรพลผู้ต้องหาบอกว่า
มีชิ้นส่วนศพของนางจำปีที่ทิ้งชักโครกด้วย ค่ะ
ก็เลยต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับวันนี้ชุดสืบสวนของสพออุทัยพระนครศรีอยุธยา
ไป ตรวจพิสูจน์ที่บ่อเกลอะของหอพักที่นายวิรพลก่อเหตุนะฮะ
เพื่อที่จะหาชิ้นส่วนศพของนางจำปีก็ใช้รถดูดสิ่งปฏิกูลมาดูดชิ้นส่วนขึ้นมานะฮะ
ปรากฏว่าก็เจออยู่เยอะเลย แต่เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับ
ว่าจะตรงกับชิ้นส่วนศพของผู้ตายที่เจอในคลองหรือไม่อืม